กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะฮะมาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่เลยนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่ราชบุรีก่อน
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อตอนตีหนึ่งที่ผ่านมาเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยคือรถเก๋งไปชนกับรถหกล้อ
ทีนี้พอรถเก๋งเสียหลักกระบะที่ขับมามาเจอรถเก๋งหมุนมาแบบนี้
กระบะก็เสียหลักค่ะตกข้างทาง
แล้วเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บติดอยู่ในรถด้วยนะคะ
คนเจ็บอยู่สามคนติดอยู่ในรถ
ใช่ค่ะซึ่งจุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงถนนเพชรกะเสมค่ะ
เข้าราชบุรีที่ตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิประชานุกูลจุดปากท่อเนี่ยนะคะ
ต้องเอาอุปกรณ์ตัดทางมาช่วยคนเจ็บที่ติดอยู่ในกระบะนี้

เจ้าหน้าที่ก็สามารถช่วยคนนั่งข้างคนขับ
แล้วก็ด้านหลังคนขับออกมาได้ก่อนสองคน
เพราะว่าคนขับตอนนั้นที่เจ้าหน้าที่ไปช่วย

เพราะว่าเขาขาหักแล้วก็อ่อนแรงติดอยู่ตรงพวงมาลัยหน้ารถ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ทำยังไงต้องมุดเข้าไปไปช่วยเหลือ

ขั้นตอนการที่จะเอาคนเจ็บออกมานี่ทุลักทุเลเลยนะคะ
แล้วก็นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลปากท่อ
ทีนี้ถามจากคนเจ็บคนที่พอที่จะให้ข้อมูลได้
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขานั่งรถกระบะเนี่ย
มาจากเพชรชบุรีจะกลับบ้านที่โพธาราม
แล้วก็มีพี่สาวชื่อว่านางสาวสิริลักษณ์บัวพันธ์เป็นคนขับนะ
มีนางสาวสุธาสินีนามีผลนั่งมาข้างคนขับ
ทีนี้ตอนที่พี่สาวกำลังลงสะพานข้ามสี่แยกปากท่อ
ปรากฏว่ามันมีอุบัติเหตุนะคะ
อุบัติเหตุนั้นคือเก๋งดำชนท้ายรถหกล้อ
แล้วเก๋งก็เสียหลักหมุนจากถนนขาล่องใต้
ข้ามมาทางฝั่งถนนขาเข้าราชบุรีมาตัดหน้ารถกระบะเลยค่ะ
ทีนี้พี่สาวก็เลยหักหลบรถก็เลยพุ่งลงไปข้างทาง
ได้รับบาดเจ็บทั้งสามคนนะคะ
ทีนี้ตำรวจสพปากท่อก็ต้องนำตัวคนขับรถเก๋ง
กับคนขับรถหกล้อไปสอบสวนที่โรงพัก
จะตรวจสอบหาข้อเท็จจริงแล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
ส่วนอีกเหตุที่อุดรธานีคือ
เป็นอุบัติเหตุที่ทำให้คนขับเสียชีวิต
และกระต่ายตายสามตัว
เพราะว่าคนขับเอากระต่ายมาด้วยสามตัวนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตทั้งคนขับและกระต่ายเนี่ยนะฮะ
ที่อุดรธานีเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ

บริเวณถนนมิตรภาพสองขอนแก่น
ขาเข้าตัวเมืองอุดรธานีนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ตำรวจทางหลวงอุดรธานี
ก็พยายามที่จะช่วยคนที่ติดอยู่ในรถอย่างเต็มที่
ได้ใช้เครื่องตัดทางนำร่างของคนขับเก๋ง
ก็คือนายวิพัฒน์อินทรประดับอายุสามสิบสี่ปี

สรุปแล้วคนขับเสียชีวิต
แล้วก็ในรถเนี่ยยังมีอีกสามชีวิตนี้นะฮะ
ก็คือกระต่ายทั้งสามตัวนะครับ
จากการสอบถามเบื้องต้นคนที่เห็นเหตุการณ์

ขับรถบรรทุกสิบล้อบรรทุกสิ่งของมาเต็มคัน
มุ่งหน้าเข้าเมืองอุดรธานี
พอมาถึงที่เกิดเหตุรถบรรทุกเสียหลักนะครับ
เพราะว่าคนขับอาจจะหลับใน
และทีนี้รถบรรทุกก็พุ่งข้ามเลนมาอีกฝั่งหนึ่ง
ในเวลานั้นเองนะฮะรถเก๋งก็วิ่งมาพอดี
ก็ชนประสานงากันอย่างแรงนะครับ
เป็นเหตุให้คนขับรถเก๋งได้รับบาดเจ็บ

ส่วนสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริง
อยู่ระหว่างการสอบสวนต่อไปนะครับ
อีกจุดหนึ่งนะคะคือที่สงขลาค่ะคุณผู้ชม

มาแล้วก็แบบพุ่งชนร้านข้าวต้มแบบนี้
กระบะคันดำนี่ไม่รู้มาจากไหนนะคะ
เหตุการณ์นี้คนที่นั่งกินข้าวต้มอยู่นี่

ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะ
เป็นรถกระบะไปพุ่งชนร้านข้าวต้มโต้รุ่ง
อยู่ที่ปากซอยหมู่บ้านเมืองใหม่เก้า
ริมถนนเพชรกะเสมขาออกตัวเมืองหาดใหญ่
แล้วเห็นไหมคะโต๊ะในร้านมันพังระเนระนาด

อาหารกระเด็นไปอยู่หน้ารถกระเด็นไปที่กระจก
ลูกค้าที่กำลังนั่งทานข้าวอยู่เนี่ย
โดนกระบะมาพุ่งชนนี่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสี่รายนะคะ

ตำรวจสภหาดใหญ่รวมถึงกู้ภัย
ก็ต้องช่วยกันเอาตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่
แล้วนอกจากคนเจ็บแล้วรถก็พังด้วยเหมือนกันค่ะ
ก่อนจะถึงร้านก็โดนเฉียวชนข้างรถอีกคันนึงด้วย

แล้วก็ตอนเกิดเหตุเนี่ยคนขับรถกระบะสีดำคันนี้

กลัวไงลงมาแล้วกลัวว่าจะโดนคนอื่นเนี่ยคือรุมประชาธรรมหรือเปล่า
ก็เลยต้องรอให้ตำรวจมาพาตัวลงไปเพื่อความปลอดภัย
เบื้องต้นก็ถามจากคนขับกระบะนี่แหละว่าเมาหรือเปล่า
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมาพุ่งชนร้านข้าวต้มแบบนี้
เขาบอกว่าเขาขับรถกลับบ้านแต่ว่าวูบ
ผมไม่ได้เมาไม่ได้ดื่มเลย
ทีนี้ตำรวจก็ต้องพาตัวไปสอบสวนต่อที่โรงพัก
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายชดใช้ค่าเสียหายต่อไปนะคะ